มาดูความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณยายวัยแปดสิบสามปีนะฮะ
ซึ่งอยู่ที่ซอยเอกชัยหกสิบเก้าทับสองแขวงและเขตบางบอนกรุงเทพ
ผมเห็นภาพนี้นะท่านผู้ชมใครขับรถตู้ลองส่งข้อความมาคุยกับเราหน่อย
ถ้าถอยรถตู้แบบนี้ เห็นไหมว่ามีคนยืนอยู่กลางซอย
คุณยายเดินกลางซอยจากภาพมันเห็นว่าคุณยายเดินกลางซอย
แต่ระยะทางในการถอยมันก็สักระยะหนึ่งเลยนะคะ
ไม่ใช่ว่าคุณยายอยู่ใกล้ถอยปุ๊บชนปั๊บ
คือถอยสักพักนึงถึงจะชน
ต่อให้คุณยายจะเดินโดยไม่ได้มองเลยว่าข้างหลังมีรถถอยมา
อาจจะเนี่ยแก่ด้วยอายุแปดสิบสามอะอาจจะไม่ได้ยินสงไม่ได้ยินเสียงเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณยายจะต้องตายนะ
เพราะถูกรถถอยมาทับทับด้วยนะ
ทับโดยที่ยังไม่ได้หยุดชาวบ้านต้องไปเคาะเรียกให้หยุดนะ
คือถ้าชนแล้วรู้สึกว่าชนก็หยุดกอดก็ได้
แต่ชนแล้วคือไหลต่อจนกลายเป็นทับร่าง
แล้วก็ต้องไปช่วยกันยกรถแล้วก็ดึงคุณยายออกมา
ค่ะ นี่นะฮะแต่ทีนี้คำถามก็คือว่า
ถอยรถตู้แบบนี้เป็นรถตู้รับส่งนักเรียนนะ
ค่ะ อ่า ฟิล์มดำมืดเชียวล่ะ
ถ้าคนถอยรถตู้แบบนี้ต้องเห็นไหม
ไม่อย่างนั้นมันก็ต้องดังเตือนติ๊ดหรือว่ามีแล้วไม่ได้สนใจหรืออะไรยังไง
เดี๋ยวตำรวจเขาต้องไปตรวจสอบต่อนะครับ
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยเอกชัยหกสิบเก้าทับสองแขวงและเขตบางบอนนะครับ
คุณยายที่เสียชีวิตก็คือคุณยายสมฤทธิ์จงนึกอายุหกสิบสามปี
เมื่อวานนี้มีรถตู้ ขับเข้าไปส่งนักเรียนในซอย
คนขับรถตู้คือนายนัทธพลนันทบุญอายุห้าสิบสามปีนะ

ถอยมาถอยจนชนคุณยายล้มลง
พอล้มลงแล้วก็ยังถอยต่อทับร่างคุณยายติดอยู่ใต้รถ

ถึงไปตะโกนบอกคนขับรถตู้ให้หยุด
ถึงจะหยุดรถแล้วรีบลงมาช่วยคุณยาย
แต่ก็ไม่ทันนะฮะเย็นเมื่อวานนี้ยี่สิบสี่ตุลาคม
คนขับรถตู้บอกกับตำรวจ ตอนที่เกิดเหตุเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้องดึงร่างคุณยายออกมาจากใต้ท้องรถอะ นายนัทพลเนี่ยบอกกับตำรวจ
บอกว่าเขาเข้ามาขับรถเขาขับรถเข้ามามาส่งนักเรียนในซอย

แต่ซอยนี้ไม่มีที่กลับรถ

เขาได้ยินเสียงได้ยินเสียงดังลักษณะโครมอะไรอย่างนี้
เขาคิดว่ามีใครทำกระเป๋านักเรียนหล่น
ก็เลยถามคนในรถ
ว่ามีกระเป๋าใครตกหรือเปล่า

แล้วเป็นเสียงดังไม่ได้คิดว่าชนคน
มีชาวบ้านตะโกนร้องเอะอะโวยวายมาบอกนั่นแหละ

คนขับรถตู้เขายืนยันว่าเขาไม่เห็นจริง

แสดงว่าตอนถอยรถดูแต่กระจกข้างเหรอ
ไม่ได้มองกระจกมองหลังหรือยังไงเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ตำรวจเข้าไปขยายผลต่อ

เดี๋ยวเอาคลิปจากภาพวงจรปิดขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าตอนที่คุณยายถูกชนไปแล้วเนี่ย
ในคลิปจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ที่วิ่งเข้าไปเคาะกระจกรถตู้

หลังจากที่คุณยายถูกชนไปแล้วแล้วก็ทับ
จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เห็นว่ารถตู้ก็ยังไม่หยุด แต่เห็นว่า
เขาวิ่งเข้าไปแล้วเขาเคาะกระจกรถตู้เพื่อบอกคนขับให้หยุดรถ
วันนี้เราไปเจอผู้หญิงคนนี้มานะฮะ
เธอบอกว่าตอนนั้นนั่งขายของอยู่
พอเห็นเหตุการณ์ตกใจมาก

แล้วรถตู้ก็ไม่ได้มีทีท่าหยุดไง
ต้องรีบวิ่งไปไปบอกให้รถหยุด
แล้วก็ไปบอกลูกบอกหลานคุณยายเพราะเขาอยู่ในซอยเดียวกัน

เนี่ยฮะ ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยมานะครับ
เดี๋ยวฟังนะครับว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงว่าเหมือนรถชน
ก็เลยออกไปดูก็กลัวรถเขาถอยหลังมาต่อเดี๋ยวจะทับยายเข้าไปอีกก็เลยต้อง ไป ไงไปบอกให้เขารู้ คนขับรถเขาไม่รู้ไงก็ขอให้เขารู้แค่นั้นเอง แล้วคุณยายสมฤทธิ์นี่
พ่อค้าแม่ค้าบรรดาชาวบ้านในซอยนี่บอก

มากเป็นคนใจดีทุก
เช้าจะมาเดินทักเดินทายซื้อข้าวซื้อของกัน เช้า
เมื่อวานก็ออกมาซื้อของเหมือนเดิมอืมพอมาตกเย็นเนี่ยโอ้โห
ก็โศกเศร้ากันมากนะครับทำใจไม่ได้กับการจากไปแบบนี้
วันนี้ก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคุณยายกันนะครับ
แล้วก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัด ไปกับใจด้วยกันนี่นะดวงวิญญาณแม่สำริดไปกับลูกไปเพื่อไปเข้าร่างนะแม่นะ
ชอบไหว้พระทำบุญเป็นประจำคุณยายไม่ควรจะมีจุดจบ
ในชีวิตแบบนี้โดยเฉพาะจุดเกิดเหตุห่างจากบ้านแค่
ไม่กี่ก้าวเองนะคะคุณยายเดินเข้าออกเป็นประจำ
แต่ด้วยความที่คุณยายอายุเยอะแล้ว
หูตาอาจจะฝ้าฟางไปบ้างไม่ได้ยินเสียงรถตู้
แต่สิ่งที่ลูกหลานติดใจก็คือ
ทำไมคนขับรถตู้ไม่เอกใจ

แต่ทำไมชนก็ยังถอยหลังต่อ
รถตู้เหยียบซ้ำเหยียบทับร่างคุณยาย
แล้วก็มาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงนึกว่ากระเป๋าตก
แบบนี้ค่ะทางลูกหลานบอกว่ามันฟังไม่ขึ้น
สุดจะทนนะคะเป็นแม่ใครใครเป็นมั่งก็จะน่าจะรู้สึกนะคะว่าเหตุการณ์อย่างนี้ขับรถในซอยมันชนแล้วเหยียบซ้ำเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่มนุษย์แล้วค่ะไม่ใช่คน
วิจารณญาณของการเป็นคนขับรถคุณน่าจะ
คิดสักนิดนึงว่าอะไรเหรอที่มัน
กระเด้งดึกสองครั้งเนี่ยคุณจะมาถึงเกือบจะถึงหัวแล้วอะ
ล้อแรกแล้วถ้าโดนหัวขาดนี่ฉันไม่ยอมเลยนะฉันต้องฆ่าคนนี้ตายตาม
แม่ฉันไปเด็ดขาดเลยก็ดูสิ
ฟังไม่ขึ้นค่ะเขาบอกกระติกน้ำกับกระเป๋านักเรียนหล่น
หล่นอะไรค่ะล้อคุณกระแทกกระแทกอย่างนี้

หนูรับไม่ได้แม่หนูสายบุญทำบุญมาตลอด
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุนะคะเมื่อวานนี้หน่วยงานต้นสังกัด
ของคนขับรถตู้ก็ส่งตัวแทนไปเจรจากับทางครอบครัวของคุณยาย
เพื่อแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ทางครอบครัวของคุณยายบอกว่า
ยังกังวลกลัวว่าเรื่องคดีความมันจะเงียบไป
กลัวว่าคุณยายจะต้องมาตายฟรีโดยที่คู่กรณีไม่รับผิดชอบ
นักข่าวของเราก็ไปที่โรงเรียนที่คนขับรถตู้ทำงานอยู่ด้วยนะคะ
ไปขอคุยกับทางผู้บริหารโรงเรียนด้วย
ซึ่งก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนว่าตอนนี้ผู้บริหารยังไม่สะดวกให้ข้อมูลอะไร
เรื่องต้นก็เหมือนกับว่ามีตัวแทนมาเจรจากับครอบครัวของคุณยายเท่านั้นนะคะตัวแทนรถตู้
ส่วนเรื่องของคดีความนะครับท่านผู้ชมครับพันตำรวจโทบุญยฤทธิ์ ติดตารำสารวัตรสอบสวนสนบางขุนเทียนนะครับ
บอกว่าเบื้องต้นได้ตั้งข้อหาคนขับรถตู้ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งก็มารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วยอมรับสารภาพทุกอย่างไม่มีพฤติกรรมหลบหนีนะครับก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับ
ก็รอเรียกมาดำเนินคดีตามขั้นตอน หลังจากนี้เดี๋ยวต้องเรียกคนขับรถตู้แล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิต มาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก็จะต้องรอให้ทางครอบครัวของผู้ตายจัดงานศพให้เสร็จก่อนด้วยนะฮะ

ก็แน่นอนว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับ
ทั้งครอบครัวลูกหลานชาวบ้าน
ก็แล้วกัน ไอ้เรื่องจะชดใช้หรือยังไง
พวกนี้เขามีประกันอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คืออันนั้นก็คืออีกส่วนหนึ่ง
ถ้าเมื่อถ้าคนชนเขาสำนึกได้ว่า สำนึกผิดว่าเออเขาผิดแล้วเขาจะเข้ามา
ขอโทษมาขอเข้ามาแม่ผม ก็คืออันนี้เรื่องพวกนี้ก็คือจะจบไป

แต่เมื่อช่วงค่ำคู่กรณีก็ได้ส่งพวงหลีดมาร่วมเคารพศพคุณยายนะครับ
ในนามชมรมรถตู้โรงเรียนนะฮะ
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะนะครับ

ถ้าไม่นับกรณีอย่างคุณยายกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ

คือในมุมนั้นเนี่ยก็อาจจะมองไม่เห็น
ถ้ามองกระจกข้างอย่างเดียวไม่ได้มองกระจกหลังเลยนะครับ
แต่หลายคนก็พูดตรงกันว่าต่อให้มองไม่เห็น
เมื่อชนไปแล้วเนี่ย ต้องรู้สึกว่าชนอะไรสักอย่าง

ถูกต้องจะไปรู้สึกแค่ว่ามีอะไรร่วงบนรถ
อันนี้มันอาจจะ มันอาจจะรู้สึกน้อยไปหน่อย นะฮะ ครับ นะคะ